ดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
แต่ว่าต้องไปเจอของแข็งอย่างจีน
และสถิติเก่าที่ผ่านมาในอดีตนั้น

ช้างศึกของไทยจะไม่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้อีกครั้ง

เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าคู่แข่งของทีมชาติไทย
ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบ
คือทีมชาติจีนคู่ปรับสำคัญดีกรีอันดับที่เจ็ดสิบหกของโลก
และเป็นอันดับที่หกของเอเชียในขณะนี้

แต่ก็ใช่ว่าทีมไทยจะไม่มีโอกาสเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้

ทีมชาติไทยเคยเอาชนะทีมจีนชุดใหญ่
และนับเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทย

ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึกเอเชียนเกมปี หนึ่งพันเก้า

แต่ก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์เฉินชนะจีนหนึ่งประตูต่อศูนย์
ด้วยประตูชัยของประเสริฐช้างมูล

ทำให้แฟนจีนต้องน้ำตาตกในวันชาติของประเทศจีน
ขณะที่ในปี สองพันสิบสาม นับเป็นแมชประวัติศาสตร์อีกหนึ่งครั้ง

รักษาการคุมทีมไปในวันนั้น
ซึ่งทีมชาติไทยก็สร้างประวัติศาสตร์บทใหม่
เมื่อเอาชนะจีนได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่ง
ด้วยประตูของอดีศักดรายสอนสองประตู
ปกเกล้าอนันต์ชนะทิพย์สงกระสินและสราวุธมาสุก
และทำให้อันโตนิโอคามาโชกุญซือของจีนในวันนั้น
มีอันต้องหลุดออกจากตำแหน่งไป
ขณะที่อีกหนึ่งเกมในศึกเอเชียนเกม สองพันสิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย

และเป็นทีมไทยเอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์
ด้วยประตูของอดีศักดิ์ไกรสอนทั้งสองประตู

ก็สามารถทะลุเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายของศึกเอเชียนเกมได้ด้วย
อย่างไรก็ตามแม้ว่าในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดช่วงเดือนมิถุนายน
ทีมชาติไทยจะอุ่นเครื่องพ่ายจีนไปศูนย์ประตูต่อสอง

แต่นั่นคือการทำทีมของมิลวานรายวัช
เฮดโค้ชชาวเซอร์เบียที่ถูกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยกเลิกสัญญาไปเรียบร้อยแล้ว
เจอกับจีนในครั้งนี้นับว่าทีมไทยมีลุ้นสร้างเซอร์ไพรส์ได้อยู่พอสมควร
จากขวัญและกำลังใจของทีมชาติไทยกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่มั่นใจ
หลังสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบน็อกเอาท์ของศึกเอเชียนคลับยุคใหม่ได้เป็นครั้งแรก
โชโตยศิริษักยอดญาติไทยรักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยมองว่า
จุดเด่นของจีนอยู่ที่ลูกโยนยาวและความแข็งแกร่งของผู้เล่น
แต่ลึกแล้วเชื่อว่าทีมไทยสามารถสู้กับจีนได้อย่างสูสี
และมีลุ้นที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ได้อย่างแน่นอน
ขณะที่จีนก็ต้องเจอปัญหาเมื่ออูเล่ยดาวยิงตัวเก่ง

และต้องลุ้นวันต่อวันว่าสามารถจะลงสนามในเกม

หากขาดไปทีมชาติจีนขุมกำลังน่าจะดรอปลงพอสมควร

ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้หรือไม่
ร่วมส่งแรงใจให้ทีมชาติไทยเป็นหนึ่งเดียว
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน